ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเทียนครับย่านอ่า
น้องแข็มนะฮะโอ้โหแบบลุกมาตอนแบบคนกำลังจะเพิ่งจะตื่นนอนเนอะ
ตอนตีห้ากว่านะฮะสุดท้ายเนี่ยต้องระดมรถดับเพลิงไปฉีดน้ำ
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ไปดูภาพนาทีเกิดเหตุหน่อยครับ
ถังแก๊สทั้งนั้นเลยข้างหน้าเนี่ยนั่นเห็นไหมมีเสียงระเบิดไหม โอ้โห
มันก็มีหลังอื่นติดติดกันอยู่ไงค่ะ
อย่างที่บอกเนี่ยตีห้าเนี่ยบางคนยังหลับสนิทอยู่เลยอะครับ
สุดท้ายประมาณสักตีห้ายี่สิบสองนาทีนะเมื่อช่วงเช้า
ดับเพลิงพร้อมกับกู้ภัยมรดมกันไปช่วยฉีดน้ำทั้งน้ำแล้วก็โฟม
เพื่อสกัดเพลิงที่มันลุกไหม้อยู่
อันนี้เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นนะครับ
เป็นโรงงานผลิตเทียนครับในซอยสุนทรห้าถนนบางบอนสามนะแขวงเขตหนองแขมกรุงเทพ
ระหว่างที่เขาก็สกัดเพลิงไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์
แล้วก็มีเสียงแบบเหมือนระเบิดดังขึ้น
เหมือนมันมีถังแก๊สข้างในมันก็ปุบปับปุบปับอย่างนี้นะ
แล้วก็ควันเห็นไหมควันดำขโมงเลย
แสดงว่ามันมีสารเคมีที่มันกำลังไหม้อยู่มันถึงได้ดำอะไรขนาดนี้นะครับ
ทีนี้เนี่ยขณะที่ฉีดอยู่เนี่ยตัวอาคารมันก็มีการเกิดการแตกราวด้วย
เสียงรั่นเสียงดังเป็นระยะเลย
แล้วก็สุดท้ายทุกคนต้องล่นแถวออกมาเพราะว่าเกรงว่ามันจะถล่ม
เพราะว่าตัวอาคารมันก็แตกร้าวด้วย
สุดท้ายก็ฉีดน้ำสกัดเพลิงด้วยความระมัดระวังนะครับ
ควันที่มันเป็นสีดำค่อยจางลงกลายเป็นสีขาว
เพราะเพลิงใกล้ที่จะ ไหม้หมดแล้ว
แล้วก็มีการประสานรถกระเช้าขึ้นไปที่บริเวณด้านบนด้วย

ทั้งหมดทั้งมวลใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับ
สามารถควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัด

แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าอาคารพาณิชย์มันมีตึกอื่นที่มันติดกันอยู่
ต้องฉีดเอาไว้ควบคุมเพลิงไม่ให้มันลามไปยังห้องอื่น
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วเพลิงไหม้เสียหายไปสี่คูหาครับ
แต่ว่าโชคดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ตำรวจก็ต้องเข้าไปพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันตีห้ามันก็ไม่ได้มีการจุดไฟในการผลิตทงผลิตเทียนอะไร
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ